คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่กระบี่ค่ะเป็นชาวบ้านในจังหวัดกระบี่
เขารวมตัวกันขับไล่ครูอืม
บอกว่าครูคนนี้มีพฤติกรรมก้าวร้าวมีพฤติกรรมข่มขู่ด้วย
ส่งผลกระทบกับทั้งเพื่อนครูแล้วก็นักเรียนด้วยไปดูบรรยากาศกัน
นี่เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านในตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ร้อยกว่าคนเลยนะคะนำโดยนายวรยุทธ์สังหลังผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านกลางในอำเภออ่าวลึกนี่แหละค่ะ
ไปถือป้ายข้อความประท้วงขับไล่นายกิติศักดิ์ศรีสว่าง
เป็นครูพระทำหน้าที่ฝ่ายพัสดุ
หลังจากที่พบว่าครูพละคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมใช้อิทธิพลข่มขู่
ข่มขู่ครูในโรงเรียนเดียวกันจนต้องขอย้ายออกไปหลายคนแล้วค่ะ
นอกจากนี้ก็ก้าวร้าวด้วยพูดจาหยาบคายกับนักเรียน
นายวรยุทธ์อ้างบอกว่าพฤติกรรมของครูคนนี้
เป็นที่เอือมระอาของนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองมาก
ส่งผลกระทบให้นักเรียนต้องย้ายไปเรียนที่อื่น
จากเดิมโรงเรียนนี้เนี่ยเด็กนักเรียนมีอยู่สามร้อยกว่าคน

เลยอยากให้ครูคนนี้ย้ายออกไปเถอะ
ย้ายออกจากโรงเรียนบ้านกลางมิตรภาพ สี่สิบสี่ ให้เร็วที่สุดเถอะ
ทางโรงเรียนจะได้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
ด้านนายยุทธนาจินดารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่
ก็ได้ข้อสรุปหลังการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และตัวแทนของชาวบ้านว่าตัดสินใจย้ายนายกิติศักดิ์ออกจากพื้นที่ชั่วคราวก่อนนะคะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ